ช่วงนี้พาไปดูพัทยากันหน่อยนะครับ

ที่มีการพยากรไว้ว่าจะมีฝนตกหลายพื้นที่
แต่พัทยาตกทีไรท่วมทุกที

ไม่เข้าใจนะฮะเป็นเมืองชายทะเล
แต่ว่าทำไมมันตกแล้วมันท่วมแบบท่วมเยอะอะ

มันจะมีปัญหาเรื่องของผักการวางผังเมืองแล้วก็ขยะต่าง
โดโรงแรมรีสอร์ทมันขวางทางน้ำ
น้ำก็ลงไปไม่ได้ก็ท่วมแบบนี้
เด็กเลิกเรียนมากลับบ้านได้ยังไงดูสิฮะ
ต้องเดินลุยน้ำกันรถเองก็จะผ่านก็ลำบากอยู่แล้ว
ก็เชื่อไหมว่าพัทยาเนี่ยตกไม่กี่นาทีเนี่ยภาพที่เห็นจะเป็นแบบนี้เลยนะ
ใช่ไหม ดูดิเด็กต้องกลับบ้านแบบนี้คุณผู้ชมอันตรายมากเลยนะฮะ ใช่
อันนี้เป็นบรรยากาศที่หลังฝนตกครับ
ทำให้ชาวบ้านเอ่ยผู้ปกครองนักเรียนต้องมารับบุตรหลานกันสภาพแบบนี้ฮะ
ลุยน้ำกันอย่างทุลักทุเลแล้วก็มาเยอะมาแรงมาเชี่ยวด้วยนะ
กลายเป็นคลองไปแล้วเนี่ยสุขุมวิทย์บางช่วงเนี่ย
คุณผู้ชมรถจะผ่านก็ยังลำบากเด็กเดินก็เดี๋ยวจะน้ำจะไหลพัดพาไป
คนขับเขาบอกว่าคนขับรถนะเห็นไหมรถตายก็เยอะ
บางคนเสี่ยงลุยน้ำกันไปเครื่องดับก็มี
เข้าห้องเครื่องรถไปไม่ได้ก็จอดแช่แบบนี้ก็มี
จอดเสียกลางทางก็มีนะฮะ
ฝนตกทั่วอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีครับ
ตั้งแต่เมื่อวานสักสี่โมงเย็นส่งผลให้น้ำท่วมหลายจุดรถยนต์สัญจรด้วยความยากลำบาก
ลำบากมากนะฮะรถมอเตอร์ไซค์ก็ไปไม่ได้
บางช่วงบางตอนมีการก่อสร้างมีการขุดเจาะถนนทำให้เครื่องกั้นต่างเบรีเออร์มันก็ถูกน้ำพัดพาไป
เศษขยะเศษไม้ไหลกันไป
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องมาคอยเก็บคอยดูแลกันไป
นะฮะขณะที่บริเวณชุมชนหนองใหญ่รอบโรงเรียนเมืองพัทยาสี่ครับน้ำเอ่อท่วมสูงห้าสิบเซนครับ
นักเรียนเลิกเรียนพอดีครับบ่ายสามบ่ายสี่ผู้ปกครองมารับก็ต้องลุยน้ำกันไป
เด็กบางคนน้ำถึงเอวก็ต้องอุ้มลูกกันไป
ชุดนักเรียนก็เปื้อนเลอะเทอะไปหมด
ส่วนด้านถนนสุขุมวิทย์ทางฝั่งพัทยาเหนือแล้วก็พัทยาใต้
น้ำสูง สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรทำให้ใช้ถนนได้ หนึ่งถึงสอง เลนเท่านั้น
ส่งผลให้การจราจรชะลอตัวรถติดยาวหลายกิโลครับ
ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าหลังจากหยุดตกได้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงครับ
ขังนะฮะหลังจากนั้นก็ค่อยลดลงเรื่อยจนกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
ทำไมถึงท่วมเยอะอะปุ้ยที่พัทยาเนี่ย เออคือ
อย่างที่บอกไปเรื่องของผังเมืองที่ก๊อฟพูดถูกเลย
การก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างที่มันขวางทางน้ำแล้วก็ขยะต่าง
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมหลับตานะ
คุณผู้ชมว่าระหว่างตรงนี้มันมีสิ่งปลูกสร้างมากน้อยแค่ไหน

ทั้งหมู่บ้านทั้งชุมชนทั้งโรงพยาบาลทั้งโรงแรม
มันเต็มไปหมดแล้วครับแต่มันคือพัทยาไงครับ

แล้วสุขุมวิทตรงนี้มันเป็นช่วงบางช่วงที่มันเป็นแอ่งเนอะ

ไอ้ที่ว่าฝนตกแล้วน้ำขึ้นเร็วเนี่ยเร็วแค่ไหนลองเล่าให้เห็นภาพหน่อย
ไปเส้นคู่ขนานกับเส้นสุขุมวิทเส้นเรียบทางรถไฟ
เชื่อไหมคือตอนแรกยังไม่ถึงครึ่งล้อพลึบตาเดียวค่ะมิดหลังคาเลย
รถเก่งของที่ปุ้ยขับไปเนี่ยโอ้โหต้องจอดทิ้งอะ

ใช่เพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะคะบางคนคิดว่าทันไง
แต่มันไม่ทันไงพอถึงเวลาเอาจริงเนี่ยมันเอาไม่อยู่นะคะ
น้ำป่ามันมาไวมากโดยเฉพาะตรงเขาตะโล
เกิดจะไม่มีปุ้ยข่าวเช้าหัวเขียวแล้วใช่ไหม

อ ระวังกันด้วยนะฮะ